โอ้โหหลายคนบอกเห็นครั้งแรกคิดว่าบาหลี

เล็มปูยางใช่ไหมฮะสักอย่างหนึ่งนะ

แล้วดูสิเวลาสมมุติเราไปถ่ายรูป
เดี๋ยวนะดิฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วตรงนี้ที่ไหนคะ
ที่ บาหลี อันนี้ที่บาหลี ที่บาหลี เห็นไหม เริ่ม งงแล้วเนี่ยเออมันเหมือนกัน มากจริงๆ อ๋อ ที่บาหลี นี่ คือคือ คืออย่างนี้มัน คล้ายกันมากนะคุณผู้ชม มีโอกาส
ใช่มีโอกาสไปดูภาพที่ไม่ใช่แค่ ภาพนิ่งอะครับ ภาพเบื้องหลัง ค่ะ อืม
แล้วเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้แล้วเขาจะไปถ่ายรูปกันแต่ทางด้านขวามือเนี่ยอันนี้คือที่จังหวัดน่าน
อันนี้คือประเทศไทยนะคะก็จะมีการสร้างแล้วต้องบอกว่าในออนไลน์ตอนนี้เป็นไวรัลเลย
ก็มีมีหลายความเห็นแน่นอนทั้งคนที่แบบอุ๊ยชอบสวย แล้วก็ไม่ชอบไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันคือการลอกเลียนแบบ
อันนี้คือความคิดเห็นนะคะที่เรานำมานำเสนอคือบางคนบอกว่าน่านมีอะไรดีตั้งเยอะแยะ
แล้วทำไมต้องทำแบบที่อื่นด้วย นะคะบางคนก็บอกไม่มีจุดขายแล้วเหรอไปเลียนแบบเขาทำไม ครับ
นี่ยกบางความเห็นนะคะมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ อันนี้คือประตูสวรรค์น่านนะคะ ครับ
เรียกแบบนี้นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันใครจะไปก็จะเสียค่าบริการห้าสิบบาท
จะมีพนักงานคอยอำนวยความสะดวกถ่ายรูปให้แล้วที่เห็นอันนี้คือของจริงนะคะ
แต่เวลาถ่ายรูปออกมาเนี่ยมันจะเห็นเป็นแนวตรงยาวคือมันเหมือนเป็นภาพสะท้อนเนี่ย
เขาจะใช้เทคนิคการถ่ายภาพแบบสะท้อนกระจก เพราะฉะนั้นก็จะออกมาสวยงามนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปสำรวจก็พบว่าคนก็ไปเที่ยวกันเยอะนะคุณกาย
คือบ่นแล้วก็แบบว่าเหมือนกับว่าทำไมเราไปทำเหมือนเขา
แต่เนี่ยดูสิคะคุณผู้ชม นักจำนวนนักท่องเที่ยวไปรอคิวถ่ายรูปกันนะ
นับดูกว่า สี่สิบ คิวนะคะที่สะสมกัน

ผู้ร่วมลงทุนหรือหุ้นส่วนสถานที่นี้บอกเรื่องสำหรับการสร้างซุ้มประตู
ก็เลยจำลองแบบมาจากประตูสวรรค์ที่บาหลีเอามาไว้ที่นี่
ซึ่งยืนยันว่าเป็นการจำลองมาไม่ใช่การลอกแบบ

สำหรับกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นก็พร้อมจะรับฟังและพร้อมอธิบาย

จำลองวัดญี่ปุ่นมาจำลองเมืองญี่ปุ่นมา
เอ็นซิก้าคือมีทั่วเมืองไทยอันนั้นคือปกติ
มันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมเราเห็นที่ไหนก็เห็น
คาเฟ่ทั่วไปก็เห็นแต่วันนี้มาพอที่น่านเนี่ยมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
แต่ผมก็ในส่วนตัวผมมองว่า เราดึงคนที่อยากจะถ่ายบาหลีมาเที่ยวน่าน
อันนี้จุดประสงค์หลักผมถ้าเข้าจุดประสงค์นี้ผมโอเค

แต่เขาไม่มีเวลาไปนะเขาจะได้มาถ่ายที่นี่
ก็คือนั่นคือคือคือจุดประสงค์ของผม
นี่แหละค่ะอันนี้คือหนึ่งในหุ้นส่วนที่เขาสร้างขึ้นมา

อันนี้คือถามถามว่าทำไมอุ้ยถ่ายแล้วมันเหมือนมันมีมันเป็นแบบเหมือนเป็นภาพสะท้อนออกมาสวยงามขนาดนั้น

อันนี้ก็เป็นเทคนิคการถ่ายรูปอย่างที่เราบอกว่าจะใช้เทคนิคสะท้อนกระจก
ก็คือเขาจะเอากระจกมาไว้ตรงเลน
เลนกล้องใช่ไหมคะใช้มือถือก็ใช้กระจกเอาไว้ตรงเลนมือถือ
เสร็จแล้วก็เล็งไปตรงประตูสวรรค์
เพราะฉะนั้นจะเห็นจากครึ่งหนึ่งมันจะสะท้อนด้านล่างด้วยเหมือนยืนอยู่บนน้ำ
ใช่ไหมคะก็จะเป็นแนวสะท้อนลงมาสวยงามแบบนี้

เทคนิคการถ่ายภาพก็ออกมาสวยงามแสงเสริงอะไรอย่างนี้

ตกลงเดี๋ยวต้องถาม ตกลงภาพ ซ้ายมือคือที่บาอย่าถามได้ไหมว่าที่ไหนก็ มีรายละเอียด

ที่ซ้ายทีมงานบอกมาแล้วว่าคือที่น่านนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จุดเช็คอินจุดใหม่ที่ร้อนแรงในอากาศที่หนาวเย็นของทางภาคเหนือตอนนี้ค่ะ

เมื่อกี้หุ้นส่วนเขาตอบแบบนี้เหมือนกันคือเหมือนมันมีหมู่บ้านญี่ปุ่นเหมือนมีอะไรอย่างนี้
เขาก็ลักษณะแบบนั้นเหมือนกัน นะคะอืม อืม นะครับ